ดิฉันมาเรื่องของคนมีชื่อเสียงอีกคนนึงเทพิทักษ์อันนี้เป็นเน็ตไอดอลนะคะ
หลายท่านที่ติดตามก็อาจจะจำกันได้นะคะก็คือเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือเขาทำ
ทาหน้าขาวแล้วก็หวีผมปาดแก้มป่องแบบนี้ค่ะ
คือเขาจะชอบแต่งตัวแล้วก็เป็นคนที่คนก็จะจดจำว่าเขาชอบทำตัว
เป็นลักษณะที่แปลกๆนะ คะเนี่ยโดดเด่นแบบนี้นะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยที่เป็นข่าวออกมาก็คือว่าไปเติมน้ำมันที่ย่านหลักสี่แล้วไม่จ่ายเงินคุณผู้ชมเนี่ยค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ อา ฮะ
ที่จับภาพเอาไว้ตอนที่มีผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีชมพู
เดินลงมาจากรถลักษณะการเดินเนี่ยเราทำลูกศรชี้ให้ดูนะ
ก็จะเซไปเซมาแล้วก็เดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม
ตอนเดินไปก็ชนเสากั้นทางเท้าหน้าร้านสะดวกซื้อบางอย่างก็ตกลงไปที่พื้นด้วยนะคะ
พนักงานที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยอันนี้ตอนนี้คือเดินมาคือจะไปกดเงินนั่นแหละนะคะ
อันนี้คือที่ปั๊มน้ำมันปตทปากซอยวิภาวดีรังสิตเจ็ดสิบนี่เองนะคะ
ก็จะไปกดเงินก็ชนเสานะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ก็จะมีพนักงานปั๊มมาพาผู้ชายคนนี้กลับไปที่รถ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขับรถออกจากปั๊มไปเลยนี่เป็นภาพเมื่อตอนช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เด็กปั๊มเนี่ยเล่ารายละเอียดให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมรถคันนี้ขับเข้ามาเพื่อจะเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาท
แล้วเด็กปั๊มเนี่ยเขาจำได้ว่าคนขับคือในเทพิทักษ์เป็นเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยก็เห็นนายเทพิทักษ์นับเงินอยู่แต่คิดว่าเงินน่าจะไม่พอ
เขาก็เลยเดินลงจากรถไปกดเงินแต่ไปนานนะคะแล้วรถก็มีคิวรอเยอะ
สุดท้ายเด็กปั๊มก็เลยเดินมาตามตรงนี้ค่ะตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้
แล้วเพื่อนพนักงานบอกว่าเอามีคนมีเหตุการณ์คนทุบตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ
นายเทพิทักษ์บอกว่ากดตังค์ไม่ได้ตู้มันกินบัตร
เขาก็เลยพานายเทพิทักษ์เนี่ยกลับมาที่รถแต่ปรากฏว่า
เทพิทักษ์ก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยค่ะ
จอดเติมน้ำมันบอกผมว่าเออน้องเติมพันหนึ่งดีเซลพันหนึ่งวีเจ็ด
ผมก็เติมให้เขาแต่เขาก็เดินไปกดตังค์อยู่ที่ตู้

ไปกดตังค์เอานานอะผมไม่เข้ามารถก็รอคิวเยอะเราก็ตามเข้าไป
ผมก็ไปรู้ไปถามเขาพี่เป็นอะไร ผมกดตังค์ไม่ได้มันเป็นอะไร ตู้ มันเข้าไป อืม อืมกดไม่ได้ตู้ เอ ที เอ็ม มันคืน ตังคืน บัตรพี่เขาเข้าไปค่ะมันกดไม่ได้
ไปดูกันบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นกับในเทพิทักษ์นะคะ
คุณวิไลพรบอกว่าผู้ชายคนนี้เอาบัตรมาสอดที่ตู้
แล้วก็บอกว่าเงินไม่ออกสักทีบ่นอยู่เนี่ยค่ะ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วก็โวยวายอยู่คนเดียว

ผู้จัดการปั๊มวันนี้ก็ไปพบตำรวจสนทุ่งสองห้อง

เพราะว่ายังไม่ได้เงินค่าน้ำมัน
ขณะเดียวกันล่าสุดภรรยาใน
แล้วก็จ่ายค่าน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ

ถ้ามีความเสียหายมีการสึกหรออะไร
ก็คงจะต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะคะ